เหมือนกับเรื่องของเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะอยู่ชุมชนเดียวกันซอยเดียวกัน
หมู่บ้านเดียวกันจอดรถขวางทางกันอันนี้ก็มีเรื่องอยู่บ่อย
นะครับล่าสุดเนี่ยในพื้นที่บ้านฉางจังหวัดระยองนะครับ
ท่านผู้ชมครับมีคุณป้าคนหนึ่งก็อายุหกสิบแล้ว
กับคู่กรณีเป็นหญิงสาวอายุยี่สิบเจ็ด
มีปากเสียงกันเรื่องจอดรถขวางทางกันถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะฮะ
คุณป้านี่ฟันร่วงเลยอะ ทั้ง ฟันแท้ทั้งฟันปลอม โอ้ โห
หกซี่ นี่กล้องวงจรปิดของร้านค้าแถวนั้นเขาจับภาพเอาไว้ได้ ใช่
เพราะว่ามาเจอกันที่นี่ เดี๋ยวลองดูนะฮะ
ผู้คนก็แตกตื่นกันหมด หมาเหมอแถวนั้นเห่ากันแบบ เคลียวเลย ค่ะ
อ่าเป็นช่วงเวลาที่หญิงสาววัยยี่สิบเจ็ดปีคนหนึ่งใช้อ่าทั้งหมัดทั้งเท้านะครับ
ทำร้าย หญิงวัยหกสิบปีที่ร้านขายของชำในซอยอุตภัวซอยสามเขตเทศบาลตะบนพลา
อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากนะฮะ
บาดเจ็บฟันหักไปถึงหกซี่นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณหกโมงเย็นยี่สิบสามกรกฎาคม
เราก็ตรวจสอบหน่อยครับว่าแล้วความจริงมันเป็นยังไงกันนะครับ
สำหรับเรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ร้านค้าจุดเกิดเหตุก่อนเลย
ที่มีกล้องวงจรปิดเนี่ยฮะนี่คือร้านของเจ๊รัฐนะครับ
ผู้ที่เป็นเจ้าของร้านวันเกิดเหตุเจ๊รัฐก็นั่งแกะปูอยู่แล้วก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด
เจ๊รัฐบอกว่าตอนแรก เห็นป้าใจอายุหกสิบ เดินมาซื้อของที่ร้าน
ระหว่างที่ป้าใจกำลังยืนเลือกของอยู่ได้ยินเสียงคนตะโกนด่ากัน
ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าคนที่เขาถูกด่าเนี่ยคือป้าใจนะไม่รู้ว่าใครตะโกนด่ากัน
ก็ไม่รู้ว่าเอาที่แท้ก็ป้าใจถูกด่า ต่อมาก็เห็นป้าใจหันไปต่อว่ากลับ
ก็เลยเป็นเหตุให้ผู้หญิงที่สวมเสื้อสีเทาในคลิปไม่พอใจวิ่งเข้ามาในร้าน
แล้วก็ทำร้ายป้าใจ คือมีคนตะโกนด่าเข้ามาก่อน
ใจก็หันไปด่ากลับแล้วคนคนนั้นก็วิ่งเข้ามาแล้วทำร้ายป้าใจ
เจ๊รัฐบอกว่าตอนนั้นตกใจมากทำอะไรไม่ถูกเพราะตั้งแต่ขายของแล้วก็มาอาศัยอยู่ที่ชุมชนแถวนี้
ไม่เคยเจอเหตุการณ์คนทะเลาะกันใกล้ตัวขนาดนี้มาก่อน
แต่พอเห็นว่าเหตุการณ์มันเริ่มรุนแรงขึ้น เจ๊รัฐกับคนอื่นที่อยู่แถวนั้นก็เลยรีบวิ่งเข้าไปห้ามทั้งคู่ให้แยกออกจากกัน
เจรัฐบอกว่าตอนนั้นตกใจมากทำร้ายไม่ถูกเพราะตั้งแต่ขายของแล้วก็มาอาศัยอยู่ที่ชุมชนแถวนั้นก็เลยรีบวิ่งเข้าไปห้ามทั้งคู่ให้แยกออกจากกัน
แต่พอเห็นว่าเหตุการณ์มันเริ่มรุนแรงขึ้นเจรัฐกับคนอื่นที่อยู่แถวนั้นก็เลยรีบวิ่งเข้าไปห้ามทั้งคู่ให้แยกออกจากกัน

ว่าเขามายังไงกัน

ได้ยินเสียงเอ็ดเอ็ดเด็กก็อยู่หน้าบ้านแล้วก็ทำการบ้านแล้วเด็กก็เอ็ด
กันไงป้ามาหันอีกทีอ้าวเขามาชะโงก
แล้วก็เขาก็ชะโงกเราก็ว่าอ้าวไม่มีอะไรว่าเถียงกันธรรมดาเนอะเราก็ไม่
สนใจพอเข้าอีกทีอ้าวตีกันแล้วแล้วก็
ลุกขึ้นนั่นแหละ เจรัตก็บอกกับ

ได้เหมือนกันว่าเหตุการณ์นี้ใครผิดใครถูกนะ

เอาละเขาด่ากันแล้วก็ทำร้ายกันแล้วเจ๊

ซึ่งบ้านป้าใจกับหญิงสาว

แบกอายุกันมากเลยเนี่ยค่ะทั้งคู่เนี่ยบ้านเขา
อยู่ไม่ไกลกันนะ อืม ทีนี้ทีมข่าว
แต่พอเห็นว่าเหตุการณ์มันเริ่มเข้าไปห้ามทั้งคู่ให้แยกออกจากกัน

แต่พอเห็นว่าเหตุการณ์มันเริ่มเข้าไปห้ามทั้งคู่ให้แยกออกจากกัน
ครับ แต่ป้าใจไม่อยู่บ้าน
ติดธุระพาหลานชายเพิ่งประสบ

แต่เราเจอน้องสาวของป้าใจ นางสมจิตสอน
แก้วอายุห้าสิบแปด น้องสาวของป้าใจบอกว่า
ต้นเหตุทั้งหมดเนี่ยนะมันเริ่มมาจากการ
ที่ป้าใจ กลับมาจากทำธุระ
กำลังจะถึงบ้านอยู่แล้ว
แต่จังหวะที่ผ่านหน้าบ้านของผู้หญิงคู่กรณี เห็นว่ามีรถจอดขวางทางจนรถผ่านเข้าออกลำบาก
อืมตอนนั้นป้าใจก็ไม่ได้พูดอะไร พอรถผ่านไป ป้าใจเดินมาซื้อของร้าน
เจรัต ป้าใจบ่น ป้าใจบ่นว่าจอดรถขวางทางคนอื่นเขาจะเข้าออกก็ลำบาก
ไม่เกรงใจกันเลยเดี๋ยวก็เรียกเทศบาลมาจัดการซะหรอก
น้องสาวป้าใจบอกว่าเชื่อว่าประโยคนี้
ของป้าใจอะทำให้ผู้หญิงคู่กรณีเขาได้ยิน

มีทะเลสงสัยเสียงจะลอยกับลมทะเล ลมมันมา

ต่อว่าป้าใจไงทีนี้พอต่อว่ากันเสร็จก็ทำร้ายกันเลยอะค่ะ
คือเหมือนกับว่าฝั่งผู้หญิงคู่กรณีเนี่ยนะใช้มือนะคะ
ตบ ตีเข้าที่ใบหน้าด้านขวานะ จิกผม
ดหัวล็อกคอตีเข่ากระแทกปลายคางนี่ นี่ อืม ครับ
จนฟันในปากของป้าใจอะร่วงหลุดกระเด็นหายไปกับ
พื้นหกซี่ฟันแท้สองซี่ฟันปลอมสี่ซี่ร่วงหายไปเลยค่ะ หลัง โอ้โห
จากนั้นมีคนมาห้ามมีคนมาแยกนะคะแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจสพบ้าน
ฉาง แล้วก็ก่อนไปแจ้งความเนี่ยนะ ฝั่งคู่กรณี
ของป้าใจฝั่งผู้หญิงอายุน้อยกว่าเหมือนกับผู้ท้าทายด้วยว่า
ไปแจ้งความเลยแจ้งยังไงตำรวจก็มาเลียโอ้โหแจ้งยังไงตำรวจก็มาเลีย

ท้าทายป้าใจด้วยนะไปเลย อะไรแบบเนี้ย อันนี้คือน้องป้าใจ

ยืนยันว่าทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ได้ยินหมดค่ะไม่ใช่แค่น้องของป้าใจ
ก็มาเลยมา มาถึงลูกเกาะมากระชากผมร่อง ก็เลยโทษทีนะ

ฟันจริงสองซีก ฟันปลอมก็สี่ซีกแตกใช้ไม่ได้เลย
ใจไม่ได้แล้วก็ปากแตกปากบวมเลยเลือดกบปากเลยอะ
กินข้าวไม่ได้หลายวันเนี่ยตอนนี้ก็ยังกินไม่ได้นะ
กินข้าวต้มทุกวันเลยกินได้วันละนิดละน้อยจนจะหมดแรงแล้ว
โอ้ต้องหยอดน้ำข้าวต้มเลยป้าใจ ค่ะ
นี่ฟังน้องสาวป้าใจพูดแล้วก็คิดถึงบ้านที่ระยอง
สำเนียงคนระยองเขาอย่างเนี้ย ไม่ใช่ นึกว่าอยากกินข้าวต้ม

คนระยองฮิสั่นคนจันฮิยาวเนี่ยเขาจะเหน่ออย่างนี้หน่อยเนี่ยนะ
ก็เลยเดินทางไปที่บ้านของฝั่งคู่กรณีบ้าง

เพราะว่าอยู่ไม่ไกลกันนี่ครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าเขาไม่ขอชี้แจงอะไรนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยทางครอบครัวของหญิงสาวคู่กรณีกับป้าใจบอกว่า
ถ้าชี้แจงอะไรออกไปยังไงก็ถูกโจมตีอยู่ดีนะ
แต่เอาเป็นว่าคนในครอบครัวเดียวกันเนี่ย
เขาก็ รับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วก็บอกว่าถ้าชี้แจงไป
คนก็ต้องบอกว่าก็ครอบครัวเดียวกันนี่ก็ต้องเข้าข้างกันสิ
แต่ปมที่เกิดขึ้นเรื่องทั้งหมดมันมาจากเรื่องที่จอดรถ
ซึ่งยืนยันว่าไม่ได้ไปจอดขวางอะไรจนรบกวนเพื่อนบ้าน
แต่ด้วยความที่บ้านทำธุรกิจอู่ซ่อมรถ ก็เลยมีรถมีรถลูกค้าหลายคัน
จังหวะที่ป้าใจผ่านมาเนี่ยเป็นจังหวะที่คนในบ้าน
กำลังจะเข็นรถเข้าออกจากบ้าน ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมป้าใจถึงรอไม่ได้
คือเขาไม่ได้ขวางเขากำลังจะเข็นเข้าออกอยู่แล้ว
แล้วก็มาบ่นมาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายยืนยันว่าหากป้าใจไม่ใช้คำหยาบใส่
ลูกสาวคงไม่ฉุนแล้วก็ไปทำร้ายป้าใจขนาดนั้นอันนี้ทางฝั่งนี้เขาบอกอย่างนี้นะ แต่ชาวบ้านในชุมชนนะครับบอกว่าระหว่างบ้านของ
ใจกับหญิงคู่กรณีเขามีปัญหาทะเลาะกันมานานแล้วนะ ตั้งแต่เจ็ดปีก่อนก็มี
เป็นปัญหาเรื่องที่ป้าใจเคยมากู้หนี้ยืมสินแล้วก็ทำให้ทั้งสองบ้านระหองระแหงกันเรื่อยมา
ส่วนเรื่องการจอดรถขวางทางของบ้านหลังหญิงสาวที่เป็นคู่กรณีนะครับ
มีชาวบ้านบอกว่าก็เป็นปัญหามานานเหมือนกันแต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีการร้องเรียน
หรือไม่ได้ไปว่ากล่าวอะไรกันเพราะก็ถือว่าเป็นคนชุมชนเดียวกัน
เขาก็กลัวว่าจะมีปัญหาบานปลายหากไปบอกไปกล่าวตักเตือนอะไรพวกนี้นะครับ
ขณะที่การเจรจาปรับความเข้าใจกันระหว่างป้าใจกับหญิงคู่กรณีนะครับ
ทางตำรวจสพบ้านฉาง บอกว่าตอนนี้ทางคดีก็ยังไม่ได้มีการสรุปสำนวนอะไรว่าใครผิดใครถูก
เดี๋ยวจะรอใบรับรองแพทย์จากป้าใจก่อนนะแล้วก็จะมาดูว่าบาดเจ็บมากน้อยขนาดไหน
ส่วนเรื่องการเรียกค่าเสียหายทั้งสองฝ่ายเข้ามาเจรจากันแล้ว
ฝั่งป้าใจ เรียกเงินค่ารักษาพยาบาล หนึ่งหมื่นบาท เป็นค่ารักษาตัว เจ็ดพัน บาทค่าทำขวัญ สามพัน
แต่ฝั่งหญิงวัยยี่สิบเจ็ดคู่กรณีบอกว่าจะให้ สามพัน บาท แล้วก็จะพาป้าใจไปรักษาแล้วก็ออกค่าพยาบาลให้ทั้งหมดเอง
คือสามพันเนี่ยให้ค่าทำขวัญแต่ค่ารักษาตัวเจ็ดพันที่เรียกเนี่ย ขอเปลี่ยนเป็นพาไปรักษา แล้วเดี๋ยวออกให้เอง
แต่ฝั่งครอบครัวป้าใจยังไม่ตอบรับเงื่อนไขนี้นะฮะ
ใจบอกไม่กล้าให้พาไปแล้วเอาเป็นเงินดีกว่าไปเองดีกว่า
แต่อีกฝั่งเขาอาจจะมองว่าเอ๊ะ รักษาเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยใช่ไหม
ก็เป็นว่าตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ให้ทั้งคู่มาเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ตำรวจบอกว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำสำนวนให้แล้วคุณก็ไปว่ากันในชั้นศาลเอง